รถจักรยานยนต์ไปเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณร้านขายของชำริมถนนสายลำปำปากประตำบลลำปำอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง ผู้เสียหายเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่ามีคนร้ายสองคนทำทีไปขอซื้อบุหรี่ฉวยจังหวะตอนเจ้าของร้านเผลอ ขึ้นคร่อมรถที่เสียบกุญแจทิ้งไว้แล้วก็สตาร์ทเครื่องขี่หนีไปเลยขี่หนีไปต่อหน้าต่อตาเลยนะคะ นายคณิตก็ขี่รถอีกคันไล่คนร้ายไปแต่ไล่ไม่ทัน
สองสามีภรรยาบอกว่าเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคนร้ายไม่น่าจะมาก่อเหตุซ้ำเติมเพื่อนมนุษย์ด้วยกันแบบนี้เลยตอนนี้เนี่ยทุกข์กันอยู่แล้วเดือดร้อนอยู่แล้วจากปัญหาน้ำท่วมบ้านผู้สื่อข่าวรายงานแบบนี้เขาว่าในพื้นที่ตำบลลำปำภายในสัปดาห์เดียวนะคนร้ายโจรกรรมรถ
จักรยานยนต์ของชาวบ้านสองคันแล้วค่ะสองคันในหนึ่งสัปดาห์ล่าสุดเนี่ยตำรวจกำลังเร่งติดตามคนร้ายที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ